หน้าเหตุน้ำมันรั่วนะครับที่ระยองนะฮะคุณผู้ชมครับ
คือตอนนี้เนี่ยคราบน้ำมันมันเริ่มพัดเข้าฝั่งตัวเมืองระยองแล้ว
ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศแล้วด้วยล่ะแล้วก็ล่าสุดนะครับ
คราบน้ำมันเนี่ยมันไปที่หลายหาดแล้วนะครับ
ไปเป็นคราบมั่งไปเป็นเขม่าบ้าง จากกรณีที่น้ำมันดิบรั่วนะครับ
มาพตาพุธระยองนะครับตอนนี้มันขึ้นหาดแม่รำพึง
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เก็บกู้ได้แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน
ล่าสุดวันนี้นะครับมันเคลื่อนมุ่งหน้าอ่าวพร้าว
หาดเพตราหาดแหลมเจริญเจ้าหน้าที่ต้องวางบูมครับ
ป้องกันเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วก็แผ่นซึมซับน้ำมันนะครับ
เป็นมาตรการที่สองต่อไป ไปดูที่ก้นอ่าวหาดแม่รำพึงกันก่อนครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านน่าเห็นใจทีเดียวนะฮะ
คือเป็นพวกเรือเล็กเป็นอวนปูก้นอ่าวนะ
ทยอยเอาเรือเข้าเทียบฝั่งนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่นะครับ
เตรียมรับมือกับคราบน้ำมันที่คาดว่าจะเข้ามาที่ก้นอ่าวด้วยนะครับ
กลุ่มประมงพื้นบ้านบอกว่าชาวประมงยินดีเสียสละ
คราบน้ำมันมันเข้ามาในพื้นที่ทั้งหมดเลย
เพื่อจะง่ายต่อการเร็วต่อการที่กระจัดคราบน้ำมันฮะ
ถ้าขึ้นเกาะเสม็ดมันก็เสียหายมากกว่า แล้วเขาก็ต้องชดใช้มากกว่า
แต่เราก็เข้าใจยอมที่จะให้เขาปล่อยน้ำมันมานี่ด้วย เราก็ต้อง
อย่างนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ที่กว้างแล้วมันก็ทำงานสะดวกกว่าที่เกาะ
เพราะว่าที่เกาะพอพอพอขึ้นไปมันเป็นอ่าวมันเป็นหินเป็นอะไรเวลาจะทำความสะอาด มันมันยาก
พอคราบน้ำมันของคุณขึ้น แล้วมันจบสิ้นมันไม่จบ
เพราะว่าสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศเนี่ยมันต้องการการฟื้นฟูเนี่ย
มันระยะระยะยาวอ่าเมื่อน้ำมันรั่วคราวที่แล้วปีห้าหก
วันนี้สิบปีปีหกห้าสิบปี เรายัง เรายังไม่ไม่ไม่ฟื้นตัวดีเลย
อ่าวพร้าวเป็นยังไงอ่าวพร้าวเป็นยังไงที่มันมุ่งหน้าไป

เขาเริ่มไปเจอเขม่าวดำแล้วนะครับ
แต่ทางอุทยานก็ยังไม่ฟันทงนะ
ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่อ่าวพร้าวครับ
ปรากฏว่ามีคราบน้ำมันซึ่งเป็นเขม่าวสีดำ
แต่แบบเบาบางบางอยู่นะฮะ
มันมากับคลื่นถึงชายหาดแล้ว
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าบอกว่า
จากการตรวจสอบยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นคราบน้ำมัน
อาจจะเป็นเขม่าจากเรือที่มาช่วยลากบูมหรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามนะครับจะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์ไปเก็บกู้นะฮะ
พร้อมไปแล้วนะครับเรื่องคนกับอุปกรณ์เนี่ย
หากเป็นคราบน้ำมันจริงนะครับจะดำเนินการกำจัดมันทันที
ส่วนคราบน้ำมันขยายวงไปอีกสองหาดครับ
เป็นคราบเขม่าวสีดำลอยไปเกยหาดเพตราแล้วก็หาดแหลมเจริญ
มีคราบน้ำมันลอยขึ้นมาที่ชายหาดเพตรานะครับ
ก็เลยไปตรวจสอบไปตรวจสอบปั๊บ
ไปเจอคราบน้ำมันที่เป็นคราบสีดำบางเข้ามาติดชายหาดแล้ว
จนทำชายหาดสีดำเป็นหย่อมหย่อมหย่อมกินเนื้อที่ประมาณยาวไปสักหนึ่งกิโลเมตรได้
เช่นเดียวกับที่หาดแหลมเจริญครับมีคราบเขม่าถูกคลื่นซัดเข้ามา
กับระลอกคลื่นนะครับบางเหมือนกันเบาเหมือนกัน
ยังไม่หนาแน่นนะครับส่วนที่บริเวณชายหาดแม่รำพึง
แล้วก็ชายหาดก้นอ่าวนะครับยังไม่มีคราบน้ำมันเข้ามาเพิ่ม
ล่าสุดมีรายงานว่า บริเวณชายหาดแม่รำพึงชายหาดก้นอ่าว
ยังไม่มีคราบน้ำมันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ
เอ้าลองฟังเจ้าหน้าที่เขาที่ไปตรวจสอบหน่อยฮะ

ใช่ครับก็คือต้องต้องตรวจไปเรื่อยก่อนนะครับ

ใช่เราก็เดินทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงแบบนี้แหละ
ครับแล้วบางทีก็ออกเรือตรวจตามแนวบ้าง
คิดว่ามันจะเข้าตรงไหนก็ลองดูตามนี้
อยู่ไกลจากที่นี่มากไหมฮะ
ที่เขาพบล่าสุดเลยก็คือหาดแม่น้ำพึง
อยู่ตรงฝั่งนู้นเลยใช่ครับ

ยังไม่พบเลยครับฝั่งนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังเหมือนเดิม
มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจากกรมเจ้าท่านะครับ
ล่าสุดได้สั่งระงับการใช้ทุ่นเทียบเรือขนถ่ายน้ำมัน
ของบริษัทสตาร์ปิโตเลียมรีไฟนิ่ง
กว่าจะแก้ไขและตรวจสอบความแข็งแรงมั่นคง
แล้วก็ความพร้อมของท่อน้ำมันใต้น้ำ
ให้อยู่ในสภาพปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้
แล้วก็จะแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบริษัทนะครับ
ก่อมลพิษหลังจากเป็นต้นเหตุ
ทำให้น้ำมันรั่วกลางทะเลระยองครับ

มันไม่ได้กระทบแค่เรื่องของสภาพแวดล้อม

เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารทะเลที่ระยองบอก
โอ้โห ขาดทุนแสนสาหัสมาก
ถ้าคุณคิดว่าโควิดสิบเก้าคือวิกฤต
พ่อค้าแม่ค้าขายอาหารทะเลแล้วเนี่ย
เหตุน้ำมันรั่วครั้งนี้แทบจะเรียกได้ว่าสิ้นชีวิตกันเลยทีเดียว

ลดราคาก็แล้วอะไรก็แล้ว

โอ้ก็ต้องยอมรับว่าคนก็ไม่กล้ากินนะ
เนี่ยค่ะนี่คือคุณอำพรแซ่เหลานะคะ
เป็นเจ้าของร้านเจ๊แมวซีฟู้ดริมหาดแม่รำพึง
มันอยู่กับจุดใกล้จุดคราบน้ำมันที่ลอยขึ้นมาเลย
เธอบอกเลยว่าอัดอั้นมากเลยนะตอนนี้

ขาดทุนแสนสาหัสทุกวันตั้งแต่เกิดเหตุข่าวเรื่องน้ำมันรั่วออกมา
เธอบอกว่าเจ้าของบริษัทน้ำมันกับหน่วยงานรัฐช่วยรับผิดชอบหน่อยได้ไหม
เพราะทุกวันนี้ไม่ว่าจะของดีจากเกจิอาจารย์ไหนประหลัดขิกอะไร

ของดีช่วยเลยเนี่ยเอาหลวงพ่อหลวงพ่อเรียกแขกหน่อย
หลวงพ่อบอกไม่ไหวแล้วรับนี่กูก็หนีแล้วน้ำมันมันเหม็น
หลวงพ่อบอกอยู่ไม่ได้แล้วน้ำมันไม่ขับนี่
อันนี้ของดีจากปกติได้อันนี้มา วันละสิบโต๊ะทุกวัน
ตอนนี้หลวงพ่อบอกไปก่อนละโยมโกยไปเลยน้ำมันเหม็น
ใครจะอยู่เนี่ย โกงตายสี่อำเภอเนี่ยอันนี้น้ำจืดอะเดี๋ยวไม่ได้
ถ้าไม่สุดจริงไม่มาขนาดนี้ถึงขั้นถึงขั้นคุยกับประหลัดขีกแล้วอะ
เอาเอาของดีที่ร้านมาโชว์แล้วบอกช่วยไม่ได้แล้วอะ
ตอนนี้ต้องเจ้าของบริษัทที่ทำน้ำมันรั่วกับหน่วยงานรัฐ
เท่านั้นแล้วถึงจะช่วยเธอได้ อีกคนนึงค่ะ ครับ
ป้าสมจิตพืชพันธุ์แม่ค้าขายอาหารทะเลสดก็บอกเหมือนกันว่า
นี่ป้ารถไม่รู้จะลดยังไงแล้วนะ
เมื่อก่อนปลาหมึกป้าขายกิโลละสามร้อยยี่สิบบาท
ป้าลดลงมาเหลือสองร้อยแปดสิบบาท
ปูม้าสดเมื่อก่อนขายกิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาท

ยังขายไม่ได้เหรอไม่มีใครมาซื้อป้าเลย
พอเราไปไล่ถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารทะเล
ถึงแหล่งที่รับซื้อกุ้งหอยปูปลาเขาก็บอกเลยนะคะว่า
จริงช่วยมาซื้อเถอะมันไม่มีน้ำมันเปื้อนหรอก
เพราะอาหารทะเลที่ขายในระยองกว่า แปดสิบ

เพราะความต้องการของผู้บริโภคในจังหวัดมีเยอะ
เอาไล่ให้ฟังเลยนะปลาเนี่ยสั่งมาจากบางประกง
ปูเนี่ยเอามาจากชนบุรีส่วนกุ้งนู้นนำขึ้นมาจากภาคใต้
เพราะฉะนั้นซื้อเถอะไม่ต้องกลัวพ่อค้าแม่ค้าว่าอย่างนี้
เจ้าของท่อน้ำมันที่รั่วเขาก็ออกมายืดอกเลยบอกว่า
ผมยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ระยะสั้นและระยะยาว
ออกมาในแถลงการฉบับที่แปดเมื่อวานนี้

ใครได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วครั้งนี้
โทรไปเลยค่ะเบอร์นี้คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะ
โทรไปเลยใครที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะ
ทางบริษัทต้นทางรับเรื่องร้องเรียนอยู่
ยินดีชดใช้ความเสียหายทั้งระยะสั้นและระยะยาว

ที่มีคนเห็นซากเต่ากับซากโลมา
ในพื้นที่ที่เกิดน้ำมันดิบรั่วไหลวันที่สามสิบมกราคม
เรื่องนี้เราเอาซากทั้งสองไปตรวจสอบแล้ว
โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ
เขาบอกว่าไม่มีคราบน้ำมันจากทั้งซากเต่าและซากโลมา
แปลว่าอาจจะตายตามธรรมชาติ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุน้ำมันรั่วไหล